มาดูความหวานของบรรดานหนุ่มกันบ้างดีกว่านะ
คือพวกเขาเนี่ยสร้างสีสันอันเบิกบานให้กับหัวใจของพวกเรา
ชุ่มชื้นในช่วงนี้นะคะด้วยการแชะภาพคู่กับอะไรรู้ไหมจ๊

ผู้ชายกับดอกไม้มันก็ได้อยู่นะ

โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงคุณผู้ชมดูนะ

นี่นางลุกขึ้นมาถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้นะคะแหม
ถึงเป็นคนคูนะแต่ก็มีมุมหวานบ้าง
หันมาแชะภาพกับต้นไม้ใบย่า
ดอกไม้อะไรแบบนี้มันก็ไม่ทิ้งความเท่นะ
เพราะว่าโพสต์ท่าเข้มมาดนิ่ง

เรียกว่าหน้าเข้มผสมกับความหวานของฉัดดอกไม้

เบื้องหลังกว่าจะได้ภาพนี้นะ
ทั้งในแบบและช่างภาพคือตาเหลือกเลยนะคะ
เพราะอะไรในแบบเนี่ยท่อนบนเห็นคู
แต่ว่าท่อนล่างคือกางขาออกแบบนี้

อแต่ว่าคนที่ถ่ายภาพคือใครรู้ไหม
เพื่อนสนิทคุณแม่โอปอล์ค่ะ
คือคุณแม่โอปอลต้องคุกเข่าแบบนี้

กลายเป็นผู้ชายสายหวานไปซะอย่างนั้น

เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้จริง
เพราะดูแล้วกลายเป็นผู้ชายสายมุ่งมิ่งแบ๊วไปเลยอะ

แบบภาพพระอาทิตยิ้มแฉ่ง

ที่แบบมาดเข้มตอนนี้ก็เป็นผู้ชายสายแบ๊วได้อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ

จริตเอิ๊กอาร์กแบบโกโก้มิแกรน

ปิดท้ายกันที่หนุ่มหน้าใสค่ะ

บ้างดีกว่านะคุณผู้ชมอ่าเป็นไงเป็นไงถ้าใครติดตามไอจีสกายนะจะเห็นว่าเขาเนี่ยชอบถ่ายรูปกับท้องฟ้าธรรมชาติอยู่บ่อยๆล่าสุดจ้ะถ่ายกับดอกไม้เอาทำบ้าง ยิ้มแฉ่งทำบ้าง ท่าฮิตเหรอ
นะคือมันก็ดูเท่คูเวลาถ่ายนิ่งแบบนี้
แต่พอทำท่าพระอาทิตยิ้มแฉ่งมันก็ได้เหมือนกัน
หรือจะเป็นท่านั่งแบบนี้มันก็ดีไปหมด

ก็สามารถถ่ายรูปกับดอกไม้ได้

มันไม่ได้จำกัดว่าผู้หญิงจะถ่ายได้อย่างเดียวนี่เนาะ

เผื่อผู้ชายคนไหนเดินผ่านหน้าบ้านจะมาแวะถ่ายรูปได้

จะขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งก่อน